สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับอ่านข่าวได้แบบยิ้มแย้มแจ่มใสจบไปแล้วนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาวอเล็กบอลหญิงของเราทำได้นะครับ
เป้าหมายโดยการเอาชนะทางเกาหลีใต้แบบสูสีสนุกเลยนะครับ
สาม ต่อ สอง เซตก็ทำให้พวกเธอนั้นยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นเข้าสู่โอลิมปิกเกมในรอบสุดท้ายที่บราซิลต่อไปครับ
หมาดเลยนะครับการแข่งขันโอ้โหยืดยาวมากนะครับ
โดนไปก่อนนะครับสองเซตสำหรับทีมไทยแต่ว่าเล่นเกมนัดที่หกซึ่งเป็นนัดรองสุดท้ายนะครับ
สองเกมที่เหลือหลังจากนี้ก็คือนัดนี้กับนัดหน้าไทยจะต้องชนะรวดนะครับ
เพื่อการตีตัวไปเล่นในโอลิมปิกแต่ว่าต้องลุ้นอีกทอดหนึ่งคือไปลุ้นกับญี่ปุ่นอีกนะครับ
นัดนี้เจอเกาหลีใต้นำไปก่อนนะครับในช่วงสองเซตแรก
ก่อนที่จะกลับมาชนะได้ในสามเซตหลังนะครับแบบสนุกเลยนะครับ
สุดท้ายชนะ สิบห้า สิบสอง นะครับเล่นแบบได้ใจในช่วง สาม เซตหลังนะครับ
โอ้โหสนุกจริงครับนัดสุดท้าย วันพรุ่งนี้นะครับ
ไทยจะเจอกับเปรูเวลา สิบโมงสี่สิบห้านะครับลุ้นเชียร์กันต่อไป
ก็ต้องเก็บใช้ชนะให้ได้ครับซึ่งหลังจากนี้ถ้าเกิดไทยเก็บจะชนะได้นะครับ
วันนี้ลุ้นก่อนหนึ่งทอดนะครับให้ญี่ปุ่นพลาดนะครับ
เวลาห้าโมงสิบนาทีญี่ปุ่นจะต้องแพ้อิตาลี
สาม เซตรวดหรือว่า หนึ่ง ต่อ สาม เซตนะครับถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นแพ้ สอง ต่อ สาม เซต
ญี่ปุ่นนั้นจะได้หนึ่งคะแนนนะครับดังนั้นเนี่ยต้องลุ้นให้ญี่ปุ่นแพ้ด้วยสกอร์สามเซตรวดกับหนึ่งต่อสามเซตเท่านั้น
รวมถึงไปแพ้ทางด้านของเนเทอร์แลนด์ด้วยในวันอาทิตย์นะครับในเวลา ห้าโมงห้านาทีก็ตามลุ้นเชียร์กัน
ซึ่งคู่ระหว่างญี่ปุ่นกับเนเทอร์แลนด์นั้นจะแข่งเป็นคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์ครับ กำลังใจมาล้นหลามแน่นอนนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายหรือว่าจะผ่านเข้าไปก็ตามนะครับ ทางคุณกมลสุโกศลครับ
ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับ ก็เป็นเจ้าของศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานก็คือ วันแชมเปี้ยนชิพนะครับ

มีความตั้งใจนะครับประกาศเลยครับว่าจะให้กำลังใจทีมวอเล็กบอลหญิง
ทีมชาติไทยจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับ
เพราะว่าเห็นความทุ่มเทของทั้งทีมจากการแข่งขันในรอบคันเลือก

นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้บอกว่าสมาคมยินดีและก็ดีใจที่มีภาคเอกชนนั้น
ให้ความสนใจซึ่งถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬา
อเล็กบอลสาวไทยได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะสู้อย่างเต็มที่
ในเกมต่อไปกับเปรูครับ